คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่อุบัติเหตุนะคะ
ไปดูกันต่อหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
หัวตัวรองรถตู้ไปทำบุญเสยพ่วงห้าศพ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณญาติญาติไง
เขาก็รวมกลุ่มกันแล้วก็เหมือนกับเช่าเหมารถตู้เนี่ยนะคะ
จุดหมายปลายทางก็คือจะไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่ขับจากกรุงเทพมหานครไปนี่แหละค่ะ

เป็นที่จังหวัดราชบุรี
เพราะว่ารถตู้ไปชนกับรถพ่วงสิบล้อ

แล้วก็มีภาพเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดด้วย

แต่ว่ามาดูสภาพของรถสิ
นี่แหละเป็นจุดที่เกิดเหตุ
บริเวณถนนสายลูกแก่ห้วยกระบอกที่หมู่๔
ที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คือเห็นเลยว่ารถตู้ขับมา

แต่ว่าทางรถใหญ่เขามาทางตรงใช่ไหม
พอมันเป็นสี่แยกแล้วพอชนกันแบบนี้

ต่างฝ่ายต่างไม่เบรกอะอืม

เจอรถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกดินมาเต็มคันรถ

สภาพหน้ารถนี่คือเละเลยนะคะ
แถบซ้ายเนี่ยพังยับเลยเพราะว่าอัดชนติดอยู่กับราวสะพาน

ซึ่งก็มีผู้เสียชีวิต ห้า คน

จากการสอบสวนก็ทราบว่ารถตู้ที่มีคนขับ

คือทั้งหมดเป็นญาติกัน
เดินทางจากกรุงเทพมหานครจะไปทำบุญ
ให้กับบรรพบุรุษที่วัดเขาสะพายแรง
ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

เป็นสี่แยกตัดถนนเรียบคลองชลประธาน
รถตู้ก็พุ่งชนกับรถพ่วงสิบล้อ
ที่มุ่งเข้ามาทางตำบลกรับใหญ่อย่างจัง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ

คนขับรถเนี่ยนะตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมได้

อาจจะไม่ชำนาญเส้นทางจนเกิดเหตุดังกล่าวนะคะ
ตัวรถใหญ่รถพ่วงที่บรรทุกดินมา
ก็เทกระจาดคว่ำกระจายอยู่กลางถนนเหมือนกันนะครับ

สำหรับใครที่จะเดินทางไปช่วงปีใหม่นี่นะคะ